สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเที่ยงกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกก่อนที่จะเจอกับเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
ซึ่งบดินผาลาค่ะเขาก็ออกมาบอกว่าดีใจที่มีชื่อกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บดินทร์ผาลานะคะปีกฟอร์มแรงจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ก็เอามาเปิดเผยค่ะว่าดีใจที่ได้มีชื่อกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง
ซึ่งเกมนั้นเป็นแค่ตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงสนามด้วย และบดินทร์ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการมาของนิชิโนะจะช่วยยกระดับการเล่นของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน
ผมว่ามัน
มันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะแบบมาตรฐานฟุตบอลบ้านเขามันก็สูงกว่าบ้านเราครับ
ผมว่ามันคงมีอะไรดีมาในวงการฟุตบอลไทยครับ
ก็ดีใจครับที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งครับก็ดีใจครับ
ก็หวังว่าจะเอาเอาความมั่นใจตรงนั้นมามาใช้ในการในการเล่นทีมชาติครับก็จะแบบ ทำผลงานให้มันดีที่สุดครับ เกมฟุตบอลโลก สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม G เกมแรกนะคะทีมชาติ
ก็จะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะเจอกับเวียดนามนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะคะหรือว่าจะชมผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ก็ได้วันที่ ห้า กันยายนนี้นะคะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปส่งกำลังใจเชียร์ให้กับช้างศึกทีม